เดือนนี้เดือนแห่งความรักนะคะคืออ่านหลายข่าวแล้วรู้สึกว่า
อยากตั้งคำถามเหมือนกันว่าจริงความรักมันคืออะไร
ความรักเนี่ยมันต้องทำยังไงเหรอมันต้องครอบครองไหม
หรือว่ามันต้องให้หรือต้องปล่อยไปหรือยังไงกันแน่
เพราะว่าล่าสุดนะคะสามีภรรยาเขาอยู่ด้วยกันคบกันมาสามปี
มีลูกด้วยกันหนึ่งคนลูกอายุหนึ่งขวบแล้วนะคะ
ปรากฏว่าฝ่ายภรรยาบอกว่าสามีคือทะเลาะกันบ่อย
เพราะขี้หึงมากสุดท้ายเธออยู่ไม่ไหวเธอเลิก
กันไปได้พักนึงแล้วสามีไม่ยอมเลิกค่ะ
ขี่รถมาตามเธอกลับบ้านด้วยการเอาปืนจ่อหัว
จะกลับไม่กลับถ้าไม่กลับจะยิงพ่อยิงแม่ให้ตาย
เธอกลัวเธอก็ขี่รถกลับเธอขี่สามีซ้อน
แต่ระหว่างทางเธอบอกกลับไปเธอก็กลัวตายเหมือนกัน
เธอตัดสินใจขี่รถพุ่งลงคลองเลยค่ะ แล้วหนีไป ครับ
หนีรอดด้วยอีกวันหนึ่งสามีตามหา
กลับมาตามที่บ้านพ่อแม่ของภรรยาอีกไม่เจอตัว

แล้วก่อนเผาเอาปืนยิงพ่อตาด้วย
ยิงเข้าไปที่หัวไหล่จนได้รับบาดเจ็บ
แล้วเผาบ้านเขาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจุดจบสามีคนนี้เป็นยังไง
ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่สามีหึงโหดคนนี้

ที่มีคนไปแจ้งบอกอุ้ยไฟไหม้

ก็เจอตัวสามีคนนี้ยืนถือปืนอยู่เลย

พูดคุยแล้วนะคะบอกให้วางปืนให้มอบตัว

เขาเปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่

บ้านพักที่เกิดเหตุเนี่ยไฟไหม้เสียหายไปหลายแห่งเลยค่ะ
ที่พื้นมีคราบเขม่าวสีดำเปื้อนไปทั่วบริเวณ
หน้าต่างกำแพงก็มีร่องรอยถูกไฟไหม้

มีรถตำรวจที่มีร่องรอยถูกยิงด้วยกระสุนปืนหลายนัดด้วยนะคะ
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่ทั่วบริเวณเลย
ผู้ก่อเหตุคือนายสุพัฒน์สุทธิชุมอายุสี่สิบปีค่ะ
เขาถูกตำรวจยิงนะคะสี่นัด
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วแต่เสียชีวิตค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับภรรยาของคนก่อเหตุนะคะ
นางสาวพรพิรุณวัยสามสิบเจ็ดปีเธอบอกว่า
คบหาอยู่กินกับสามีคนนี้มาเนี่ยสามปี

อารมณ์ร้อนมากแล้วก็ขี้หึงมากจริง
ทะเลาะกันไม่เว้นแต่ละวันจนเธอบอกเธอไม่ไหวแล้วอะ
เลิกเถอะ ก็เลยแยกทางกันอยู่แยกกันอยู่เลย
อยู่อำเภอยางตลาดสามีอยู่อำเภอเมือง
ครั้งแรกเก้ากุมภาพันธ์ สามีบุกไปที่บ้านเธอนะคะ
เอาปืนจี้หัวเธอบอกกลับบ้านเดี๋ยวนี้

สามีบอกว่าถ้าไม่ไปจะยิงพ่อยิงแม่ให้ตาย

อย่างที่บอกเธอขี่สามีซ้อน
จังหวะระหว่างทางค่ะต้องขี่ผ่านริมคลอง
เธอบอกเอาวะเป็นไงเป็นกัน
เธอตัดสินใจขี่รถพุ่งลงคลองเลยนะคะ
คือกะจะหนีด้วยการแบบเอาชีวิตเข้าแรกเลยนะ
พุ่งลงคลองแล้วก็พยายามไหว้น้ำหนีตายขึ้นฝั่ง
แล้วหนีได้สำเร็จเธอก็ไปนอนที่บ้านญาติ
เพราะกลัวสามีจะตามมาก่อเหตุซ้ำอีก
สามีกลับมาจริงมาที่บ้านของภรรยาอีกครั้งนึงนี่แหละ
แต่ไม่เจอตัวเธอค่ะแต่พ่อเธออยู่ไง
สามียิงเลยนะคะยิงเข้าไหล่พ่อเธอค่ะ
ได้รับบาดเจ็บแล้วสามีก็เอาไฟเนี่ยจุดเผาบ้านจนไหม้เกือบวอดทั้งหลัง
อะดีชาวบ้านเขามาช่วยดับไฟได้ทันตำรวจพอลงพื้นที่เสร็จปุ๊บ
เจอสามีกำลังถือปืนสั้นอยู่ก็เจรจาเกลี้ยกล่อมให้วางปืน
แต่ทำยังไงก็ไม่ยอมวางปืนนี่ค่ะคนก่อเหตุสวมเสื้อสีเหลืองคนนี้นะคะ
ตำรวจเจรจากับเขาแล้วพูดกับเขาแล้วบอกให้วางปืนแล้วมอบตัว
วางปืนแล้วมอบตัว สิ่งที่เขาทำคือสาดกระสุนใส่เจ้าหน้าที่เก้านัดค่ะ
รถสายตรวจเนี่ยโดนกระสุนได้รับความเสียหายตำรวจก็เลยตัดสินใจยิงสวนกลับไปสี่นัดนะคะ
เขาอาจจะยิงไม่แม่นแต่ตำรวจยิงแม่นนะคะเข้าเขาทุกนัด เสียชีวิตเลยค่ะ
ตีชอบ มาลากขึ้นรถปืนจี้ให้ขึ้นรถด้วย อ่า
ปืนจี้หัวเลยถ้าไม่ขึ้นจะยิงพ่อยิงแม่ ก็เล็งปืนไปที่เขา
ขี่รถหักรถลงคลองเลย ค่ะพอปืนจ่อหัวเราอยู่ อ่าฮะ

ก็ผลักกัน เขาก็กดเราลงแล้วก็พี่ก็ผลักหนี
แล้วก็รีบว่ายน้ำขึ้นฝั่งก่อนเขาเสียใจพี่เพิ่น
ตายเสียใจที่ไม่สามารถเกลี้ยกล่อมเพิ่นได้ค่ะว่าให้ใจเย็น
ทีมข่าวได้คุยกับนายวิเชียนนะคะก็เป็นพ่อตาคนก่อเหตุ ครับ
แล้วก็เป็นพ่อของเนี่ยค่ะฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
ตอนนั้นพ่ออยู่ที่บ้านเลยก็เห็นลูกเขยอะ
บุกเข้ามาที่บ้านตอนเช้าเจอหน้าพ่อไม่ได้พูดกับพ่อสักคำนะ
มันชักปืนยิงเลยพ่อก็วิ่งหนีตายออกจากบ้านไปขอความช่วยเหลือ
ให้เพื่อนบ้านช่วยแจ้งตำรวจนี่แหละแล้วหลังจากนั้นลูกเขยก็จุดไฟเผาบ้าน
สาเหตุเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องหึงหวงนั่นแหละเพราะก่อนหน้านี้ก็เห็นว่าแยกทางกันอยู่มาพักนึงแล้ว
พ่อก็เลยรับลูกสาวกลับมาอยู่ที่บ้านก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาก่อเหตุอะไรอุกอาจได้ขนาดนี้
เพราะมันทะเลาะกันมันทะเลาะกันแล้วผมเลยไปตามมันโทรมาให้ว่าพ่อให้ไปตามไปเอาไปเอามาไป
ไปรับน้อยก็เลยไปรับลูกมาอยู่ด้วยเผื่อว่าให้เขาอยู่ห่างกันหน่อยเพราะว่าสักเดือนสองเดือนถ้ามีปรับความเข้าใจก็ได้
มันมันเป็นมาตั้งนานแล้วเป็นตั้งแต่เขาได้กันที่แรกนะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านหลังเกิดเหตุด้วยนะคะ
ที่ฝ่ายสามีเขาบุกไปเอาปืนจี้หัว
ภรรยาข่มขู่จะให้กลับบ้านนะคะ
ถามชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าอุ้ยตอนนั้นกำลังกินข้าวกันอยู่เลย
ตัวสามีนี่บุกเข้ามาเอาปืนจี้หัวบอกให้กลับบ้านกลับบ้าน

คุณผู้ชมมีคลิปด้วย
กูเดี๋ยวก็ชั่ว กูเอาไปเลย มันเงี้ย ตัวต่อมันเงี้ยคน

ชาวบ้านเขาแอบถ่ายไว้คือ
เราเป็นคนที่ดูคลิปเราอาจจะรู้สึกว่าเออมันน่าตกใจเนอะ

แต่คนที่โดนปืนจี้หัวอยู่เขาจะรู้สึกกลัวขนาดไหน
นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าพี่สาวนายสุพัฒน์คนก่อเหตุเนี่ย

เพราะว่าวันนี้ทีมข่าวเราไปคุยกับพี่สาวของนายสุพัฒน์ค่ะ

เธอบอกว่าน้องชายเธอเป็นคนจริงจังรักใครก็รักจริง
ส่วนตัวภรรยาก็คือน้องสะพ้ายเป็นคนไม่ทำการทำงาน
อยู่บ้านอย่างเดียวรอให้สามีคอยเลี้ยง

เธอบอกเธอจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะเพราะตำรวจเนี่ยทำเกินกว่าเหตุ
ก็อยากสิให้ เอาเรื่อง ให้มันเป็นธรรม ยังถึงที่สุดแน่นะจ้ะเพราะว่า ครอบครัวก็บ่มีอิหยังบ่มีรายได้อิหยัง คนก็ มีตั้งแต่พ่อเฒ่าๆผู้หนึ่ง อยู่นำกันสองคน
เมียก็แล่นหนีจากก็อาศัยผัวบ่เฮ็ดหยังอาศัยผัว
เมื่อกี้เป็นคลิปแอบถ่ายมันไม่ชัดพอใช่ไหม

เป็นวงจรปิดตั้งแต่นาทีที่บุกมาจี้หัวเมียพากลับบ้านจนเมียขี่รถลงคลองอะ
เป็นวงจรปิดบ้านหลังหนึ่งเก้ากุมภาพันธ์ทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีนะคะ
บุกไปที่บ้านแล้วก็จี้ภรรยาให้ขี่รถมาเนี่ยใช่ไหมคะ

แล้วก็ขี่ผ่านถนนเส้นริมคลองที่เป็นเส้นทางลัด
ก่อนที่ภรรยาจะหักรถแล้วก็พุ่งลงคลองไปเลย

เนี่ยบังคับเขามาด้วยแล้วเพราะเมื่อกี้นี้ตะโกนตะโกนเสียงแข็งแล้วบอกลุก
แล้วมีเสียงคนบอกคือยังไงให้ไปกับมันก่อน
ใช่จนชาวบ้านบอกว่าให้ไปกับเขาก่อนไม่งั้นกลัวจะเป็นอันตราย
สุดท้ายเธอตัดสินใจเอาวะตายเป็นตาย
ขี่รถพุ่งลงคลองเลยค่ะแล้วว่ายน้ำหนีตายขึ้นมา
เรื่องนี้ทางผู้กำกับการสพยางตลาดบอกนะคะว่า

ผู้ก่อเหตุเนี่ยบุกใช้ปืนข่มขู่ภรรยาให้ขี่รถกลับบ้าน
แต่ภรรยาเนี่ย ใจเด็ดมากขี่พุ่งลงคลองแล้วก็ หนีตายไป
สามีบุกมาอีกบ้านอีกครั้งหนึ่งยิงพ่อตาเจ็บ

พอตำรวจระงับเหตุก็ยิงใส่ตำรวจอีก
ทำให้ตำรวจต้องยิงสวนกลับเพื่อป้องกันตัว